ดูข่าวนี้กันหน่อยนะคะตำรวจบุกรวบแก๊งนักท่องเที่ยวชาวจีนสี่สิบแปดคนค่ะ
ไปเปิดห้องคาราโอเกะจัดปาร์ตี้ยากันในอาบอบนวดอีกทีนึงนะ
ในอาบอบนวด ในอาบอบนวดอีกทีนึงมีร้านคาราโอเกะอยู่ในนั้นค่ะ
แล้วบุกเข้าไปเนี่ยเจอปาร์ตี้ยาเสพติดเลยนะคะที่อาบอบนวดเมรีนะคะ
เมรีอาบอบนวดที่ถนนเพชรชบุรีตัดใหม่ในนั้นเนี่ยมีสถานบันเทิงเป็นร้านคาราโอเกะชื่อไดมอนด์เคทีวี
ตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ร่วมกับเจ้าหน้าที่ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดค่ะเข้าตรวจค้นสถานบันเทิงนะคะ
ช่วงกลางดึกที่ผ่านมา ตีสามค่ะนี่เพียบเลยนะคะ
นักเที่ยวชาวจีน สี่สิบแปด คน ผู้หญิง สิบแปด ผู้ชาย สามสิบ
คาราโอเกะสี่ห้องมั่วสุมเสพยากันยาที่ว่ามีอะไรบ้าง
โคเคนเคตามีนยาอีแล้วก็ยาแฮปปี้หรือว่า happy water นะคะ

สถานบันเทิงนี้เนี่ยเป็นแหล่งมั่วสุมเสพยาของนักท่องเที่ยวชาวจีน
ส่วนใหญ่คือเป็นคนที่มีฐานะมีเงินนะคะ
แล้วก็จะไม่อนุญาตให้คนไทยเข้าไปใช้บริการเลย
ตำรวจเขาติดตามข้อมูลสถานบันเทิงนี้มาสองสัปดาห์แล้วนะคะ
สืบทราบมาว่าพฤติการของผับนี้เนี่ย

ใช่ค่ะที่เป็นจุดเริ่มต้นของขบวนการจีนเทาที่มีการแฉกันนั่นแหละ

แต่ว่านักเที่ยวที่ถูกจับกลุ่มเนี่ยไม่ได้เป็นกลุ่มเดียวกันทั้งหมดนะคะ
คือสี่สิบแปดคนนี้ไม่ได้มาด้วยกันทั้งสี่สิบแปดคน
แต่เบื้องต้นสภาพแต่ละคนก็ดูอิดโรยค่ะ
ก็ถามนักเที่ยวว่ารู้จักสถานบริการแห่งนี้ได้ยังไง

ผ่านร้านอาหารย่านห้วยขวางตอนที่ไปนั่งกินข้าวกัน
ไก๊แนะนำค่ะไก๊แนะนำมา
ล่าสุดคุณบอมอภิวัตรลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะ
ยังมีนักเที่ยวชาวจีนอยู่ในผับเยอะเลยค่ะ
เพราะเจ้าหน้าที่เขาก็ยังสอบปากคำกันอยู่อย่างใกล้ชิด

จะมาสมัครงานแล้วก็เพิ่งทำงานวันนี้วันแรกเลย
ก็ได้รับการแนะนำและชักชวนจากเพื่อนว่าที่เนี่ย
ทิปดีทิปเยอะ สี่พันถึงห้าพัน
แล้วเธอเองก็มีความสามารถด้านภาษาจีนด้วยก็เลยมาสมัคร

แต่เธอไม่รู้นะว่าเจ้าของสถานบันเทิงเนี่ยคนไทยหรือว่าคนจีน ส่วนมากก็มาดื่มแล้วก็จัดปาร์ตี้บ้างค่ะก็วันเกิดอะไรพวกนี้ค่ะทิปก็บอกว่าทิปดีค่ะก็อยู่ที่การบริการบริการดีก็ทิปหนักคนจีนมันสายเปย์อยู่แล้ว เพื่อนทำมานานหรือยังทราบไหม เห็นว่าประ

ก็คือถ้าพูดภาษาจีนได้เนี่ยมันจะสื่อสารกับลูกค้าได้ง่าย
ได้คุยกับพนักงานบัญชีของสถานบริการแห่งนี้
เขาบอกว่าผับนี้ด้านหน้าทางเข้าจะเป็นเคาน์เตอร์ต้อนรับลูกค้า
ข้างในจะแบ่งเป็นห้องคาราโอเกะแปดห้องค่ะ

ตองเจ็ดตองแปดแล้วก็ตองเก้า
อัตราค่าบริการค่ะห้องจะมีสามไซส์นะคะ
ห้องขนาดเล็ก หกพันห้าร้อย บาท
ห้องขนาดกลาง แปดพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท
ส่วนห้องขนาดใหญ่หรือว่าห้องสูตรค่ะ

มีดีเจส่วนตัวมีเด็กเสิร์ฟประจำห้อง
คือคุณแค่จ่ายค่าห้องคุณได้ปาร์ตี้ไปเลย
ราคาสินค้าจะถูกชาร์จแพงมากเหมือนกันนะคะ
เหล้าปกติขวดนึงมันหลักพันใช่ไหมคุณคิง ครับ
นี่ขวดละสองหมื่นถึงหลักแสนค่ะ
น้ำแข็งถังนึงเนี่ยเราเจอกันแปดสิบร้อยหนึ่งไหม
ที่นี่ถังละสามร้อยนะคะ

ค่าบริการต่อห้องราคาตกอยู่ที่ เจ็ดถึงแปดหมื่น บาทต่อคืน
ป้อนหนึ่งสูงสุดก็เจ็ดแปดหมื่น ว่าเขากินเหล้าเหล้าขวดหนึ่งก็สองหมื่นกว่า กะว่าบางคนเยอะเขาก็กินเหล้าห้าหกขวดก็มี เหล้าขวดละสองหมื่นกว่า
มันมีการใช้ยาเสพติดใช้อะไรไหม คือคือทางนี้ไม่ได้มีให้ ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
แต่ถ้าทางลูกค้าจะเอามาเองเราก็ไม่ทราบ อืมมีบริการยังไงฮะมีบริการแบบเด็กเอ็นเด็กอะไรอย่างนี้ไหมที่ แต่ถ้าเขาจะเรียกมาเอง เราก็ไม่ทราบใช่ค่ะ ไม่มีแต่นั่นเล่นก็ไม่มี เขาจะเรียกเขาลูกค้าก็พามาเอง
เบื้องต้นพลตำรวจตรีอัธพรวงศิริปรีดา
ผู้บังคับการตำรวจนครบันหนึ่งบอกว่า
มีการตรวจยึดรถหรูของกลางได้หกคันนะคะ
รถบางคันมียาเสพติดซ่อนอยู่ด้วย
หลังจากนี้เดี๋ยวต้องประสานล่ามชาวจีนมาสอบปากคำ
แล้วก็พาตัวนักเที่ยวทั้งหมดไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกายค่ะ
ตอนนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้นะคะว่าที่นี่เนี่ยเปิดเป็นห้อง
ให้มาปาร์ตี้เล่นยากันหรือว่ามีการขายยาให้นักท่องเที่ยวด้วยนะคะ
ซึ่งสถานที่นี้เพิ่งเปิดได้เดือนเดียวเองค่ะ
โดยมีเจ้าของอาบอบนวดแล้วก็ห้องคาราโอเกะเป็นผู้มาเช่า
ล่าสุดผู้อำนวยการเขตห้วยขวาง
เพิกถอนใบอนุญาตเมรีอาบอบนวดห้าปี
แล้วก็ปิดอาคารห้ามใช้สถานที่ห้าปีแล้วนะคะ
พอพูดถึงเรื่องอาบอบนวดเนี่ยนึกถึงใครครับ

คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตอดีตนักการเมือง
ล่าสุดครับแถลงเปิดรายชื่อ อาจ่าย
อาจ่ายคือใคร เห็นว่าเป็นชาวจีนที่พูดไทยได้ครับ
แล้วนายชูวิทย์เนี่ยอ้างว่า
ภายในเมรีอาบอบนวด
เมื่อกี้นี้แหละครับที่เป็นข่าวแล้วก็โดนสั่งปิดใช่ไหมฮะ
ทางด้านผอเขตห้วยขวางก็เพิกถอนใบอนุญาตไป
แล้วคุณชูวิทย์เนี่ยอ้างว่ามีนายทุนจีนลงทุนเงินให้กับอาจารย์
ไปประสานกับคนที่ชื่อว่าชายเล็ก
จัดหาสถานที่ทำธุรกิจอาบอบนวด
หรูหราเลยครับแบบนี้ฮะด้านซ้าย

โดยมีดีเจเปิดเพลงแล้วก็มีเด็กสาวชาวจีนมานั่งดื่มกินเป็นเพื่อน

บางครั้งครับ ลักลอบเล่นพนันแล้วขายเป็นแพ็คเกจด้วยนะครับ
จะคล้ายคลึงกันกับผับจินหลิงนั่นแหละที่เคยถูกจับไปก่อนหน้านี้
ทีนี้ คุณชูวิทย์บอกเพิ่มเติมว่านอกจากอาจ่ายมีคนไทยที่ชื่อบังมัด
ไม่ลงตัว ก็เลยทำให้ตำรวจหน่วยที่บุกเข้าไปนั่นนะครับ
กองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี เข้าไปตรวจค้น
แล้วคุณชูวิทย์ก็อ้างอีกครับว่ามีนายตำรวจระดับรองผู้กำกับ
ที่มีชื่อเล่นอักษรย่อ หอหีบ เป็นแม่บ้าน
คอยเก็บเงินส่งต่อให้กับคนที่สูงกว่า
อันนี้เป็นข้อมูลที่คุณชูวิทย์เนี่ยเขามีการแถลงลองฟังดูครับ
คุณมีใคร มีอาจาย แต่อาจายคือตัวละครตัวหนึ่ง
ถามว่ามีใครอะไอ้จ๋ายโทรมาแล้วยัง

คุณมีคนออกหน้าเสือโอเคคุณมีบังมัด
ทีนี้คุณต้องเข้าใจก่อนว่าจิ้งหลิงเนี่ยมันใหญ่
อันนี้มันมันไม่ถึงขนาดนั้นบุคคลนี้ที่เรียกว่าชายเล็ก
ชายเล็กอยู่ในวงการมานานนะครับชายเล็กมีเครือข่ายในเรื่องของผู้หญิงในอาบอบนวด
บางมัดจะเป็นบุคคลสำคัญ บางมัดจะเป็นคนออกหน้าให้
เพราะว่าเวลาที่จะไปเคลียร์กับตำรวจหรือเคลียร์กับใครแล้วแต่เนี่ย
จะต้องมีสายสัมพันธ์ ถ้าไม่มีสายสัมพันธ์เนี่ย

โดยที่ ในพื้นที่นี้
ก็ติดต่อกับรองหอหีบ
คุณชูวิทย์บอกนะครับว่าราคาของการเคลียร์ไม่เท่ากัน
โดยเฉพาะสถานบันเทิงที่มีการเล่นยา

โดยอ้างว่าตำรวจดศเนี่ยถือว่าเป็นหน่วยหนึ่ง
กองบัญชาการตำรวจนครบานที่คุณชูวิทย์
ระบุว่ามีลักษณะเป็นเหมือนพ่อบ้าน

เขาจะรู้คำคำว่าพ่อบ้านเป็นอย่างดีว่าหมายถึงอะไรครับ อืม
ใครหรอกที่มาเคลียร์ได้คนเดียวหมด แล้วมองว่าการที่ดอสอเข้าไปจับเนี่ยดอสอเนี่ยมันทะเลาะกับใครไหมถึงได้ คือคือดอสอเนี่ยต้องเข้าใจ

ไว้แบบนี้นะฮะ แล้วบอกด้วยครับว่าหลังจากนี้จะนำข้อมูลเกี่ยวกับสวย
และนายทุนจีนส่งให้กับพรรคก้าวไกล ระหว่างการแถลงข่าว
คุณชูวิทย์ยกหูโทรหาคุณรังสิมันโรมครับ
ว่าที่สสพรรคก้าวไกล เพื่อฝากฝังให้ปราบปราม ปัญหา นี้ ฮัลโหลครับ
หากได้เป็นรัฐบาลในอ นาคต Hello.
นี่ฮะ ยกหูพูดคุยกันเลยต่อหน้านักข่าวเลยครับ
เดี๋ยวมีความคืบหน้ามีคำชี้แจงจากหน่วยงานที่ถูกพาดพิงชื่อถึง